มีข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะขอสินเชื่อโครงการบ้านประชารัฐจากทางธนาคารออมสิน
สามารถขอได้รอบสองในวันนี้นะคะเพราะว่าในรอบแรกเนี่ยมีบางกรณีที่ขอกู้แล้วก็ไม่ผ่าน
ก็สามารถมาขอเพิ่มเติมได้ยังมีวงเงินเหลืออยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะประชาชนที่ไปยื่นกู้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา
ยื่นกู้แล้วไม่ผ่านไม่ผ่านเกณฑ์อนุมัติก็มีบางรายนะคะ
เพราะว่ามีบ้านหลังแรกมาก่อนแล้วหรือมีคู่สมรสที่มีกรรมสิทธิ์ในบ้านมาก่อนแล้ว
ซื้อบ้านพร้อมที่ดินราคาเกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทกรณีดังกล่าวเหล่านี้ล่ะค่ะ
ก็ไม่ผ่านเกณฑ์อนุมัติบางรายอายุมากเกินเกณฑ์ก็มี
บางรายปลูกสร้างบ้านหรือซ่อมแซมบ้านบนที่ดินของพ่อแม่หรือผู้อื่น
หรือที่อยู่อาศัยที่สนใจไม่ได้เข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐก็มี
ก็จะมีหลายกรณีที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ
ธนาคารออมสินพิจารณาคุณสมบัติตามเกณฑ์ไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสาม ราย
วงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทหรือร้อยละห้าสิบห้าของผู้ที่ลงทะเบียนไว้ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
ล่าสุดผ่านเกณฑ์ หกพันสองร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ คิดเป็นวงเงินกว่า หกพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท
หรือคิดเป็นประมาณร้อยละ สามสิบหก ของยอดผู้ลงทะเบียน
ธนาคารออมสินได้อนุมัติผู้ผ่านหลักเกณฑ์ไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายนะคะ
คิดเป็นวงเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
คาดว่าเมื่อคัดกรองครบก็จะมีจำนวนผู้ผ่านการพิจารณาสินเชื่อประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย
คิดเป็นวงเงินสินเชื่อประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
นายชาติชายพยุหะนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน
คาดว่าเมื่อคัดกรองจนครบแล้วจะมีวงเงินโครงการคงเหลือประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทค่ะ
ก็เลยเปิดให้ประชาชนรายย่อยลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐนี้ได้อีกครั้งนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินย้ำแบบนี้ค่ะให้ผู้แจ้งความจำนงไว้แล้วก็ยื่นเอกสาร
ถ้าเกิดใครยื่นแจ้งความจำนงไว้แต่เอกสารไม่ครบเนี่ย
ให้รีบดำเนินการติดต่อแล้วก็ยื่นให้ครบให้เร็วนะคะ
เพราะว่าธนาคารจะตั้งวงเงินไปเรื่อยตามหลักฐานการยื่นกู้และความพร้อมของผู้สนใจ
ใครพร้อมก่อนได้รับอนุมัติก่อนและจำนองก่อนจนกว่าจะครบ สองหมื่น ล้านบาทค่ะ